ขับรถมาอยู่ดี
เมามากมั้ง แล้วก็มาใส่

ลงทางด่วนมาแล้วก็มาปาดใส่
เออคนจะรีบไปขายของบ้าป่ะเนี่ย

ไปโดนอะไรมาเนี่ย

แล้วก็เนี่ยมีการปัดป่ายมือคือ

แล้วก็เนี่ยค่ะร่ายรำโชว์นิ้วกลาง

เหลียวซ้ายแลขวาเออ
ไหวไหมน้องต้องขอถามไหวไหมน้อง

รถแบบนี้อันตรายมากนะมันจะเกิดอุบัติเหตุ

มันเกิดอุบัติเหตุมาคนอื่นเขาซวยไปด้วย

ถ้าจำทะเบียนรถลูกได้หลานได้
หรือจำได้ว่านี่มันคนในครอบครัว